มาดูเรื่องบรรยากาศเกี่ยวกับการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้นายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่
ย้ำคำนี้เป็นการปฏิบัติหน้าที่นะคะ

ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับประชาชน
ในพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าจะเป็นสวนลุมพินีและสวนเบนจกิตินะคะ
นายกรัฐมนตรีตอนแรกไปอารมณ์ดีนะ
แต่ว่าช่วงกลางอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิด
ให้เห็นเล็กน้อยเพราะมีคนไปถามท่าน

ถามว่าจะอยู่ต่ออีกห้าปีใช่ไหม

ท่านก็เลยมีอารมณ์หงุดหงิดนิดนึงนะคะ

นำคณะตรวจราชการรอบพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ

ตลอดเส้นทางมีประชาชนมาขอถ่ายรูป
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาอวยพร

บอกอยากให้เป็นอีกหนึ่งสมัยจังเลย

ตะโกนว่าลุงตู่สู้ก็คือเป็นการเชียร์นั่นแหละนะคะ
โดยก่อนเดินทางออกจากสวนลุมพินี

พลเอกประยุทธ์จันโอชากล่าวว่า
วันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมจะไปพร้อมครอบครัวค่ะ

ก่อนออกอาการฉุนเฉียวเพราะมีคนคนหนึ่งค่ะ
มาถามบอกว่าต้องการอยู่ต่ออีกห้าปีใช่หรือไม่
พร้อมระบุว่าตอบคำถามเขานะ
บอกว่าไม่ได้ต้องการทั้งหมด
ขึ้นอยู่กับประชาชนที่จะเลือกนะคะ

ขึ้นเวทีอะครับ ว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ เปิดเปิดเปิดเปิดเปิดเปิด มั่นใจแค่ไหนว่าจะชนะการเลือกตั้งคะ พอแค่นี้พี่รถอยู่นี่รถ ไม่ไม่เข้ามาแล้วนะครับ ใครนะใครถามเมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ใครคุณคนถามไหม ถามไปตลอดทางมาเนี่ยใคร ไอ้ถามคำถาม
ผลเลือกตั้งจะเป็นของขวัญวันเกิดไหมครับท่าน
พอแล้วฮะถอยเลยฮะเดี๋ยวรถออกนะฮะ คุณไม่ถาม

อย่ามาถามผม นี่แหละค่ะ

อยากได้เสียงนายกรัฐมนตรีไปด้วยในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายก็ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนใดเกิดขึ้น
รถกลับไปแต่วันนี้เห็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แขนเสื้อเนี่ยมีการแบบ พับขึ้นไปดูแบบว่าโอ๊ยธรรมะทแมง
ใช่ใช่ ค่ะย้ำว่านี่คือการปฏิบัติหน้าที่ทางราชการ นะคะพร้อมแล้ว
ในฐานะนายกรัฐมนตรีในขณะนี้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกรณีเมื่อวานนี้เป็นกรณีดังเลย
ก็คือเขาบอกว่ามีหนังสือราชการทางทหารเป็นเอกสารลับ
ถูกเอามาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
เนื้อหาโดยรวมของเอกสารฉบับนี้คือ
ขอความร่วมมือจากทหารหน่วยงานหนึ่งให้ออกไป

ก็คือการเลือกพรรคพลังประชารัฐนั่นเองนะคะ
พลเอกประยุจันทร์โอชาถูกถามเรื่องนี้เหมือนกัน
นายกรัฐมนตรีพูดว่า
กรณีมีเอกสารลับของกองทัพภาคที่หนึ่ง
บอกขอไปดูความหมายก่อนแต่จริงแล้วไม่ควรจะมีออกมานะ
หนังสือแบบนี้นะคะผลเอกประยุทธ์ตอบแบบนี้นะคะ
เรื่องนี้พลโทคงชีพตันตระวานิชโฆษกระทรวงกลาโหมระบุว่าเอกสารปลอมของกองทัพที่ถูกเผยแพร่
ตอนนี้รายงานให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเนี่ยรับทราบไปแล้ว
และตั้งข้อสังเกตว่าเป็นความพยายามของกลุ่มเดิมที่พยายามจะโจมตีกองทัพ
ซึ่งประชาชนจะพิจารณาได้เองถึงความน่าเชื่อถือนะคะ
เช่นเดียวกับพันเอกวินไทยสุวารีโฆษกองทัพบกที่ระบุว่า
ที่ออกมามันไม่ใช่เอกสารจริงของทางราชการ
เพราะมีหลายจุดในภาพถ่ายทางเอกสารไม่เป็นไปตามระเบียบแบบแผน
และรูปแบบข้อกำหนดของหนังสือท่านบอกว่าจับผิดได้ห้าจุด
ไม่ว่าจะเป็นเลขที่ของเอกสารตัวย่อหน่วยงานรวมถึงวันที่เลือกตั้งที่ระบุว่า
ให้ทหารไปสนับสนุนบอกว่าเป็นวันที่ สิบแปด
วันที่ สิบแปด มีนาคมมันไม่มีการเลือกตั้งอะไรเลยท่านบอกแบบนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
สั่งการให้หน่วยงานที่ได้รับผลกระทบแจ้งความดำเนินคดีกับเพจนี้แล้ว
เพราะการดัดแปลงบิดเบือนก่อให้เกิดความเข้าใจผิดเนี่ยมันผิดกฎหมายค่ะ